เหตุการณ์น่าเศร้าที่เกิดขึ้นที่ฉะเชิงเซาเมื่อวานนี้

โทรศัพท์มาภรรยาก็บอกสามีสามีหันมาดูแป๊บเดียวรถตกคลองเลย

คือสามีเนี่ยขึ้นมาได้แต่ภรรยาติดเบลต์

ภาพที่น่าเศร้าที่สุดก็คือ

โอ้โหกอดศพภรรยาแบบไม่ห่างเลยนะฮะ

เอาขึ้นรถกู้ภัยเพื่อจะ

ยังขึ้นไปกอดแบบไม่ทิ้งศพภรรยาเลยครับ
เอาเราช่วยใครไม่ได้เลย
แล้วมันไม่จริงอะเนี่ย
ใจเย็นใจเย็น ทำไมด้วย

นามสกุลจันทรอายุสามสิบแปดปี

เป็นคนขับรถนะฮะมากับภรรยาสองคน

จะไปหาซื้อของที่ตลาดโรงเกลือที่สะแก้ว

รถที่พุ่งตกลงไปในคลองข้างทาง

อายุสี่สิบปีนะครับ
คือตอนที่ไปนำขึ้นมาจาก

ที่บรรทุกมากับรถนะครับท่านผู้ชมครับ

ญาติญาติที่เขาฝากซื้อชุดตรวจโควิดนะฮะ

คือเขาบอกเขาตั้งใจจะไปบริจาคให้กับโรงพยาบาลนะฮะ

ก่อนเกิดเหตุเนี่ยกำลังจะกลับบ้านแล้วขากลับแล้ว
ระหว่างทางมีคนโทรศัพท์มา

สะกิดบอกสามีบอกเนี่ย

ผมก็หันไปดูแป๊บเดียว

หันอีกทีนึงเอ้ารถวิ่งตก
ลงข้างทางแต่ว่าโชคร้ายมากก็คือ
จังหวะที่พุ่งตกลงไปเนี่ยมันหงายแบบล้อเนี่ยชี้ฟ้าห้องโดยสารเนี่ยหลังคารถเนี่ยมันลงไปที่ใต้น้ำ
ตอนนั้นเขาบอกเขาพยายามทุบกระจกเพื่อจะออกมานะครับแล้วก็มีพลเมืองดีแถวนั้นเนี่ยมาช่วย
แต่ไม่สามารถช่วยภรรยาออกมาได้ทันเนื่องจากติดล็อกเข็มขัดนิรภัย
แล้วตอนนั้นเนี่ยจังหวะ กว่าจะคลายลกคลายล็อกอะไรกันหาจุดหาอะไรพวกนี้
มันก็เลยทำให้ภรรยาจมน้ำเสียชีวิตก่อน วันนี้ครอบครัวรับศพของนางสาวสิริลักษณ์
ไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดพรมสุวรรณที่ฉะเชิงเซานะครับท่านผู้ชมครับ
มีพิธีรดน้ำศพอยู่ที่นี่ เมื่อวานไปซื้อของที่ตลาดโรงเกลือสระแก้ว ค่ะ
แล้วขากลับก็เกิดอุบัติเหตุนะฮะ คุณแม่สามีนะของผู้ตายบอกว่า
ลูกชายยังทำใจไม่ได้ที่สูญเสียภรรยาไป เธอก็ได้แต่เตือนสติ
บอกว่ามันก็คือสัจธรรมนะลูก คนเรามันก็มีเกิดมีแก่ มีตาย
ลูกสะพ้ายเนี่ยเป็นชาวศรีสะเกดคบกับลูกชายอยู่กินด้วยกันมาหกปี
เป็นคนขยันขายของตามตลาดนัดวันเกิดเหตุไปตลาดโรงเกลือที่สะแก้ว
ไปรับของมาขายด้วยรับชุดตรวจโควิดด้วยชุดตรวจโควิดเนี่ย
จะเอาไปบริจาคให้กับโรงพยาบาลสนามในพื้นที่ฉะเชิงเซาเนื่องจากเขาชอบทำบุญกัน
หลายคนตั้งข้อสงสัยว่าลูกชายกับลูกสะพ้ายเนี่ยจะไปรับชุดตรวจโควิดมาขายหรือเปล่า
ที่บอกว่าจะเอามาบริจาคเนี่ยเธอยืนยันว่าลูกชายกับลูกสะพ้ายเนี่ย
ไปซื้อมาเพื่อจะเอามาบริจาคจริงจริงนะครับ วันนี้ครอบครัวก็เอาชุดตรวจโควิดที่เจอเนี่ยฮะ
ในที่เกิดเหตุเมื่อสักครู่เยอะแยะเนี่ยเอาไปบริจาคหมดแล้วนะ
คือแล้วก็ต้องมาจัดงานศพให้กับลูกสะพ้ายด้วยนะฮะความจริงเนี่ยต้องเอาไปบริจาคนะ
แต่กลายว่าวันนี้ต้องมาจัดงานศพให้กับลูกสะพ้ายก่อนคุณแม่บอก
แล้วก็บอกว่าเสียใจแล้วก็รับไม่ได้ไม่คิดว่าจะมีอุบัติเหตุแบบนี้
แล้วทำให้ลูกสะพ้ายเนี่ยถึงขั้นต้องเสียชีวิต
มันของธรรมดาฉันบอกไอ้เหล็กมึงตั้งสติหูสติแตกไปแล้ว
มันไม่ค่อยพูดจาหรอกมันคนเรียบร้อยมันหน้าตาดีมันสวยเดี๋ยวดูสิมันหน้าตาสวยน่ะ
ตีสี่พ่อขำอะไรก็ไปช่วยพ่อช่วยอะไรตื่นมันก็ช่วยมันขยัน
งานบ้งงานบ้านเลี้ยงหมงเลี้ยงหมาหมาพ่อก็เลี้ยงไว้เยอะแยะเลย ก็แจกเขา บริจาคให้ที่ไหน โรงพยาบาลยโสธรน่ะ
สาวก็รู้จักเยอะ ปกติก็ทำบุญแจกอะไร โอ้มันทำบุญนี่น่ะอะไรไอ้วัดหลวงพ่อสงฆ์สงฆทรน่ะมันไป
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราไปที่จุดเกิดเหตุอีกครั้งนะครับท่านผู้ชมครับ
ตรงคลองที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นถนนหลังวัดดอนสารเจ้า
คลองตรงนี้เนี่ยเป็นคลอง ไม่ได้ใหญ่มากนะฮะคลองเล็กๆกว้างแค่สามเมตรได้คุยกับชาวบ้านแถวนี้นะครับชื่อว่าคุณลุงคำดี
ลุงคำดีแกบอกว่าความจริงแล้วน้ำที่คลองที่ว่ารถตกลงไปเนี่ยคือน้ำมันลึกแค่เมตรเดียวนะ
เมตรเดียวถามว่าสูงเท่าไหร่ก็สูงแค่เอวอะแต่ความโชคร้ายก็คือรถที่เกิดอุบัติเหตุ
พุ่งตกลงไปมันพลิกคว่ำแล้วห้องโดยสารเนี่ยมันจมไปใต้น้ำล้อเนี่ยมันหงายท้องชี้ฟ้า
ทีนี้ตัวสามีออกมาได้ก่อนพยายามช่วยภรรยาแต่ปลดเบลต์ไม่ได้เข็มขัดนิรภัยมันล็อกอยู่
กว่าจะปลดออกมาได้แล้วช่วยมาได้เนี่ยกว่าจะดึงขึ้นมาได้
ก็เสียชีวิตเนื่องจากจมน้ำนานแล้ว
ผมก็กลับมาก็เห็นเขาเอาศพขึ้นมานอนพาดอยู่บนถนนแล้ว
ก็คงจะสิ้นสติไปแล้วเพราะหัวแตกอาจจะสลบอยู่ในน้ำแล้วก็ขาดใจตายไปแล้ว
สุดท้ายเขาก็ดึงขึ้นมาแล้วคนที่ขับรถเนี่ยเขาจะเอากระจกลง
ข้างคนขับครึ่งกระจก ครับ รถน่ะหงายท้องขึ้นฟ้าไปแล้วเขาก็มาดึงขึ้น
แกก็ยังมีชีวิตอยู่ร้องอยู่คนคนยังไม่ได้รัดเบลต์แต่ผู้หญิงในรัดเบลต์ก็ไปแกะออกมาได้
แต่ว่าออกมาก็คงตายแล้วล่ะก็ขึ้นมาก็ตายแล้ว
แต่ว่าสามีเขาเป็นคนขับเขาไม่ตายเพราะว่ามีคนมาดึงช่วยดึง

บ้านผมอยู่หัวมุมตรงนู้นใช่ไหมข้างโรงเรียนวัดข้างโรงเรียนวัดดอนเนี่ย เขาก็ขับล้อมาข้างกำแพง
พอข้ามกำแพงเสร็จปุ๊บเขาจะเลี้ยวมานี่แต่เหมือนเขาจะหลุดโค้งก็เบรกดังกันแล้วเที่ยวหนึ่ง
ดังเอสเที่ยวหนึ่งแล้วดังล้อฟรีนะ พอเสร็จปุ๊บก็ออกทางตรงเขาก็จะขับแบบ ยังไงนะ
หัวเทียนเหมือนหัวเทียนมันจะเครื่องมันสะดุดอะ พอหลุดจากสะดุดได้ก็เสียงบอสเลย พอเสียงบอสแป๊บเดียวผมเดินหันหลังปุ๊บ
มันก็เสียงดังตุ้มเลย พอเสียงดังตุ้มผมก็ว่าแล้วต้องอุบัติเหตุแน่ผมก็เลยเปิดประตูรั้วขับรถตามหามันอยู่ตรงไหน
ผมดูแล้วว่าเขากับผมเนี่ยมันช่วยอะไรไม่ได้
ผมก็เลยขับเข้ามาหาเชือกเพื่อจะเส้นใหญ่หน่อย
นี่เชือกเส้นใหญ่มันไม่มีผมก็เอาเชือกผมแหละดึง
เป็นอุบัติเหตุที่ต้องบอกว่าโชคร้ายจริงนะคะ
ชาวบ้านบอกความจริงน้ำลึกเมตรเดียวเอง